ก็จะคิดถึงโรงแรมโอ่งค่ะ

แต่ว่าการโปรโมทของโรงแรมเป็นอัตลักษณ์สวยมาก
ก็อยากจะมีเวลาว่างสักวันสองวัน
หรือวันไหนวันดีลองพาครอบครัวไปเที่ยว

นะครับแล้วก็จากปากที่ว่าคนมาทานอาหาร

ด้วยเห็นเขาพูดกันนะฮะเคยมีเพื่อนเพื่อนเข้ามาใช้บริการแล้ว
แล้วเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศริมน้ำดีครับ
ห้องพักสวยอาหารอร่อย
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่พัก
ที่อยากจะพาครอบครัวมาพักผ่อนแบบชิล
อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมหานครและมีบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก
พลาดไม่ได้เลยครับเพราะวันนี้จะพาคุณผู้ชม
เดินทางมาที่เมืองโอ่งมังกรจังหวัดราชบุรีนั่นเอง
ถ้าพูดถึงที่พักเปิดใหม่ที่กำลังเป็น Talk of the Town
ในจังหวัดราชบุรีเวลานี้คงต้องยกให้กับโรงแรมราชาบุระ
ที่ชูอัตลักษณ์ความเป็นเมืองโอ่งมังกรได้เป็นอย่างดี
ด้วยการดีไซน์เส้นลายโค้งเว้าถ่ายทอดผ่านการตกแต่งตัวอาคาร
ประตูผืนสระว่ายน้ำและข้าวของเครื่องใช้
ที่ปรากฏให้เห็นทั่วทุกจุดของโรงแรมเป็นการผสมผสาน
ระหว่างศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น
ของคนราชบุรีเอาไว้ด้วยกันอย่างดีเลยทีเดียวครับ
โรงแรมราชาบุระที่ราชบุรีแห่งนี้เป็นโรงแรมแขกบ้านแขกเมือง
ในแบบ Luxury ที่สามารถสัมผัสได้ในราคาที่ไม่แพง เป็นโรงแรมอัตลักษณ์ โรงแรมโอ่ง
เราดูจากวัฒนธรรมในห้องเรื่องของภาพวาดการปั้นดินที่มาจากศิลปินแห่งชาติ
โดยแต้มจุดสีต่างที่เป็นวิถีชีวิตของคนราชบุรีแม้แต่ในตู้เสื้อผ้าก็ทำเป็นรูปโอ่ง
หัวเตียงก็ทำเป็นรูปหายซึ่งทั้งหมดนี้ดูเป็นอัตลักษณ์และดูเส้นโค้งต่างๆดูสีของดิน
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัสมาดูว่าโอ่งเป็นยังไง
โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ
แค่เห็นบรรยากาศของโรงแรมนะแม่อยากจะพักแบบว่าพาลูกไปเที่ยวแล้วอะค่ะ นั่นสิ
คือน่าไปมากเลยเพราะว่านอกจากบรรยากาศที่แบบสุดยอดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีเรื่องของดีไซน์ที่เป็นการนำเอาศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าของดีประจำจังหวัดราชบุรี
มาสร้างให้เป็นอัตลักษณ์ของโรงแรมเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งดีไซน์เลย
บอกคุณสองคนแล้วครับว่าไม่มีทางผิดหวังอย่างแน่นอนฮะ
แต่รู้ไหมครับว่ากว่าจะเป็นราชาบุระในแบบวันนี้นะฮะไม่ง่ายเลยนะครับ

เพราะต้องผ่านทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงต่างมากมายนะครับ
พูดสักขนาดนี้แล้วนะครับผมขอเชิญเจ้าของเลยดีกว่านะครับ
คุณบดินทร์พัฒน์อาทิตย์ตระกูลนะฮะกรรมการผู้จัดการโรงแรมราชาบุระจังหวัดราชบุรีครับ เชิญค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ

ทั้งสามท่าน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเรียกคุณอาเลยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเลยได้ไหมคะ เห็นว่า

ค่ะด้วยอยากเป็นหลานด้วย ค่ะเอาล่ะคือจริงแล้วเนี่ย อยาก

โรงแรมที่มันมีดีไซน์มีอัตลักษณ์สวยงามขนาดนี้

กันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไม่รอช้านะคะคุณ
ค่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะคะว่าชื่อโรงแรมค่ะราชาบุระมีความหมายว่ายังไงนะคะแล้วก็มีที่ไปที่
มายังไงคะครับราชาก็คือราชบุรี
บุระกับเมืองเมืองพระราชา
จริงเป็นถนนราชาปุระ
แต่เนี่ยบุระเนี่ยพอดีมาคล้องจองกับบุรีบุระไง

คือโรงแรมของเมืองราชบุรี
ครับ ก่อนที่จะมีคำว่าราชาบุระนะฮะเห็นว่าคุณอามีธุรกิจหลายอย่างเลย

โอ้ยเล่าเรื่องยาวเดี๋ยวพยายามสรุปให้สั้น
ก็คือเดิมก็จากพ่อแม่ก็เป็นโรงงานทอผ้า

โรงงานทอผ้าก็ที่จังหวัดราชบุรีเหมือนกัน ครับ

ก็ยังทอผ้าอยู่แต่เป็นทอผ้าภูรี
ถ้าแบบเนยใช้หรือแบบ เนยเตยใช้เนยเตยใช้ ค่ะ
นี่แหละ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ

เพิ่มภาษีแพงโอเคเมืองไทยทำได้
ก็จะเป็นปัญหาแล้วมีการนำเข้ามา
เขาได้ได้เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ

พอขายโรงงานโปรลิสเตอร์ไปแล้ว

มาทำก่อสร้างอีกโอ้โหยังไงคะ

เขาก็จะได้ทำต่อจากไทยอีกทีนึง ใช่พอ

ที่ดินแปลงเนี้ยแปลงของโรงแรมเนี่ย
ประมาณสี่ไร่กว่าซื้อมานานแล้วก็
ตั้งใจจะทำบ้านอยู่และให้ลูกอยู่

แต่นี่พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแกบอกว่า

แกบอกต้องมีตัวตนเราอยู่เฉยไม่ได้
ฉันต้องทำอะไรทุกอย่างก็เลยขยันทำต่อมาไง

พนักงานที่ก่อสร้างตามมาเนี่ย
ไม่มีงานทำแล้วก็ต้องห่อพิ้วกันมานะมาสร้างโรงแรมต่อ โรงแรมก็ต้องสร้างให้แปลกไม่
เหมือนกับใครสร้างสิ่งที่ไม่เหมือนเพราะถ้าเหมือนแล้วมันขายยาก แล้วก็
เป็นการสร้างให้ราบรีมีโรงแรมอัตลักษณ์ เพราะว่าที่อื่นมีหมดแล้วใช่ไหม
ก็เลยสร้างมาเพื่อสร้างให้จังหวัดราชบุรี

ค่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะสร้างช่วงไหน
แล้วใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานขนาดไหนคะ
สร้างก็ประมาณก่อนปีห้าเก้ามั้ง
ปีห้าเก้าแล้วเสร็จช่วงปีไหนคะ
เจอโควิด พอดีเลย ค่ะแล้วทำยังไงอะ
เปิดโรงแรมมาปั๊บเจอโควิดปุ๊บ เลย เปิดมาเจอปั๊บเหลือก็ ก็พักไป พักเลยค่ะ ยาวเลยทีนี้ ตอนนั้นดู ดูไม่เครียดตอนนั้นเครียดไหมฮะมาอยู่ดีอ้าวแพทเปิดโรงแรมใหม่อ้าวโควิดซะอย่างนั้น ใช่เราเรา ก็ไม่รู้จะไปเครียดทำไมมันก็

ตอนนั้นเลือกที่จะใช้ของดีของราชบุรีก็คือโอ่งราชบุรีมามาเป็นเป็นธีมหลักของโรงแรม มันเป็นเรียก abstract อะมันจะดูยากนิด
เรื่องของสีสันสีสันของดินเนี่ย ดินลงของสีแดงแดงอะโรงแรม
เขาเป็นออกแบบโดยตอนนั้นน่าจะ น่าจะนโยบายรัฐหรือไง
เขาก็ไปถอดรหัสรู้สึกครึ่งข้อนประเทศแล้วมั้ง
ก็ไปค้นว่าแต่ละแต่ละจังหวัด มีอะไรดีมีอะไรดีใช่ไหม มันมี
ตั้งแต่เรื่องของดินดีของราบรี ก็คือดินราบรีทำดินโอ่งเนี่ย
แล้วสายน้ำที่คดโค้งสวยงาม ครับ ใช่ไหมแล้วชีวิตชีวิต
ความอยู่ของชาวราชลีที่เงียบสงบครับที่มาที่ไปและวัฒนธรรมต่าง
เริ่มมาเป็นสร้างระบบโรงแรมราชพฤกษ์ขึ้นมาไว้ตรงนี้แหละ
แล้วดีไซน์ในห้องพักของโรงแรมของคุณอาเป็นยังไง โอ้เป็นแอปแสกก็หมดอะ
ตั้งแต่หัวเตียงจะเป็นรูปของไห ใช่ไหม โอ้
สระว่ายน้ำนี่ปูกระเบื้องแบบก้นโอ่งนะ อ๋อก็คือไม่ได้เป็นเหลี่ยมๆเหมือน
ไม่ใช่แบบนั้นถูกไปแพงที่สุดสร้างยากที่สุด
ศูนย์ปูเวทนั้นอาจจะประมาณสักสี่แสนครับ
แต่มาปูไปก้นโอ่งล่อไปเกือบล้าน

เดี๋ยวพาไปดูดีไซน์ห้องพักแต่ละโซนนะครับ
จะมีความสวยงามแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
สำหรับห้องพักของโรงแรมราชาบุระนั้น
จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าสิบหกห้อง
แบ่งเป็นสามโซนให้เลือกตามความชอบ
อย่างโซนแรกที่จะพาไปรู้จักก็คือ
ห้องสุพิเลียเป็นอาคารห้าชั้น
ห้องพักพร้อมระเบียงที่มองเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตก

ส่วนโซนที่สองจะเป็นห้องจากุซี่วิลล่า
และได้สปาไปในตัวแค่นึกก็ฟินแล้วล่ะครับ
ยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะโซนสุดท้าย
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบส่วน
ตัวมีการดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรานอนอยู่ในโอ่งสามใบซ้อนกัน
พอเปิดหลังห้องไปก็จะเจอกับสระว่ายน้ำดีไซน์คดเขียวเปรียบเสมือนสายน้ำแม่กรอง
หล่อเลี้ยงผู้คนในจังหวัดราชบุรีนั่นเองล่ะครับเห็นไหมล่ะครับว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนไหนของโรงแรม
ก็จะมีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งด้วยการดีไซน์จากโอ่งที่ไม่หลุดคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเลยจริงๆครับ
สองสามชั่วโมงนะคะแต่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราอยู่กับทายาทของคุณอาอีกหนึ่งท่านนะคะ

ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดี ครับสวัสดีครับ
คุณบ๊อบเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ
ที่ช่วยเหลือในการดูแลเรื่องของการออกแบบด้วยไหมคะคุณบ๊อบ

ดูแลอะไรบ้างคะคุณบ๊อบครับก็
ผมก็ดูตั้งแต่สมัยตอนก่อสร้างเลยครับ

ก็จะประสานงานกับพวกแบบแล้วก็ประสานงานกับบริษัทผู้รับเหมาค่ะ

ยากมากเลยครับเพราะว่าแบบค่อนข้างที่จะมีดีเทลเยอะมาก
แล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่มันไม่เหมือนกับตอนที่เราทำการสร้างบ้านใช่ครับ
และอย่างที่คุณอาบอกสระที่ปูกระเบื้องเป็นรูปองค์ราชบุรี

ไม่มีครับอันนั้นเป็นช่างที่ถนัดในการปูสะลวดลายสระ

แล้วก็ทำสิ่งที่ให้ลูกค้าคุ้มค่ามากขึ้น
ใช่ใช่ แล้วก็มั่นใจว่ามาโรงแรมเราปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดแน่นอน ในธุรกิจที่เราทำอยู่เราไม่ได้ลดราคา เพราะไป ค่ะ
แข่งขันกันมากและผลสุดท้ายธุรกิจจะอยู่ไม่ได้ อ๋อ อันนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด นี่เป็นไอเดียไอเดียที่
คิดไม่ถึงเลยนะไม่ต้องลดราคาเลย ค่ะ ต้องเพิ่มคุณค่า เพิ่มคุณภาพ
ให้กับผู้ที่มาพักอาศัย สิ่งที่คุณอาทำนี่เรียกว่าเป็นแบบทำให้เมืองราชบุรีเนี่ยเรียกว่าแบบมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ ใช่มีแลนด์มาร์คจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะอยากให้คุณอา มีแลนด์มาร์ค
แล้วก็คุณบ๊อบนะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ
ที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ใหม่ค่ะว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงหรือว่ามีไอเดียยังไงที่

ควรจะมีบ้างค่ะ สมมุติว่าเราอยากทำอันเนี้ย ครับ เราเรายังไม่ต้องรีบลงมือทำ
เราศึกษามันอย่างจริงจังก่อนว่าเราชอบมันไหม
อนาคตเราอยู่กับมันไปอีกหลายปีเราสามารถอยู่กับมันได้ไหม
เราก็กล้าครับเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราศึกษาแล้ว
เราลงมือทำเลยแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันจะรับลื่นตลอดครับ

วงด้วยกันเนี่ย ค่ะ ต้องทำสิ่งที่เราทำเป็น ครับ สิ่งที่เราชอบ ค่ะ
มันจะตามวงไงวงหนึ่งที่มาเกี่ยวกันเนี่ย

โอ้โหถ้าไม่ทำสิ่งโลกไม่ต้องการ

มันก็ขายไม่ได้เนี่ยสองวงเนี่ยนะ

นี่ในพุทธศาสนานี่สำคัญมากเลยนะครับ
มีไอ้สันทวิริยะจิตตวิมังสา
ไงจันทะความชอบมันก่อน วิริยะ ค่ะ

จิตตะเอาใจใส่ ครับ ในคำสอนของพระเจ้าก็มีอยู่แล้ว
มันอยากจะเทศเลยนะ อ๋อดีครับ เอามาใช้ได้นะคะ
ใช้ได้เลยมาปรับใช้ได้กับการทำงานสุดยอด.
เลยแหละ นั่นแหละค่ะ ใครที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะเข้าพัก สุดยอดจริงๆ
ไปพักที่โรงแรมติดต่อช่องทางไหนได้คะครับครับ
ก็ได้ทุกช่องทางเลยครับมีทางเฟซบุ๊คครับเป็นเพจของทางโรงแรมนะครับ
แล้วก็ทาง ไลน์ Official ของทางโรงแรมราชบุรีนะครับ
หรือไม่ก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับเป็นเบอร์ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้า เก้าครับ
เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้ด้วยนะฮะสุดยอดนะครับ
ได้คิดนะครับว่าจากไอเดียเริ่มต้นนี่คือหอพักธรรมดานะครับ
จะกลายเป็นโรงแรมที่อัตลักษณ์โดดเด่นได้ถึงขนาดนี้นะครับ อืม
อย่างที่คุณอายกับคุณบ๊อบบอกครับทำในสิ่งที่เราชอบนะฮะ

เจออุปสรรคก็อย่าไปท้อถอยนะ
ว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมาต้องคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะฮะ
อย่างเช่นโรงแรมราชาภูระเป็นตัวอย่างนะครับจุดเริ่มต้นที่ดูธรรมดานะฮะ
แต่ปัจจุบันครับกลายเป็นโรงแรมที่มีอัตลักษณ์
มีเรื่องราววิถีชีวิตและจิตวิญญาณแห่งจังหวัดราชบุรีอย่างเต็มที่ครับ

ค่ะค่ะวันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานะคะ

ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ